คุณผู้ชมฮะเรื่องของเล้าไก่เนี่ยบางทีเราจะได้เจอแต่งูเหลือมบ้างตัวเงินตัวทองบ้างใช่ไหมที่มันเข้าไปกินไก่
โอ้โหมาครั้งนี้ใหญ่เลยมาแบบใหญ่จริงครับ
ต่ออะไรเลย บอกเพื่อนติดต่อให้หน่อยเพื่อนรู้จักใครไหมนั่นน่ะ งานนี้เหลือมชิดซ้าย ตัวเงินตัวทองชิดขวา เพราะไอ้เข้มาเองฮะ เนี่ยครับตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ เอ้า เล็กไปเหรอคะ ฮะ
โอ้ย โอ้ย จูลูเข้ ตัวมาเริ่มเลยครับ พี่

โอ้โหมากินไก่ไง

นี่ทีนี้ตัวมันใหญ่สักแค่ไหนกันเชียร์

สามเมตรครับแล้วเนี่ยนะมันกำลังพยายามพยายามมุด
ลอดตาข่ายรั้วบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ แปด ชุมชนบ้านหนองใหญ่
ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แหมจะบุกไปกินไก่ล่ะสิ
โหแล้วดูตัวมันใหญ่ขนาดนี้ครับ
เพื่อมาให้อาหารในเล้าไก่นี่แหละ

ก็รีบไปบอกชาวบ้านเท่านั้นแล้วก็รีบแจ้งอาสากู้ภัย
มาจับทีจับเข้หน่อย ตอนแรกนะคือคุณกาญจนาบอกว่า ค่ะ
ไม่เชื่อนะว่ามันจะมามันน่าจะเป็นงูไม่ก็ตัวเงินตัวทองเพราะปกติ
ไอ้สองตัวเนี้ยมันจะมาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว แต่ทีนี้โอ้โหเจอไอ้เข้ ใช่
บอกเลยว่านี่ครั้งแรกที่มันมา ยังโชคดีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามาจับไป ไม่คิดว่ามันจะมา
แล้วเขาก็คาดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงที่ไหนสักที่หนึ่งเพราะดูท่าทางแล้วเนี่ย
มันมันก็จับไม่ยากเท่าไหร่ อะมันอาจจะดื้อนิดนึงแต่หลังๆเนี่ยมันก็พอจะจับได้อยู่ ค่ะ
คือเจรจากันรู้เรื่อง โอ้ยน้ำหนักมันนะแปดสิบอะโอ้โหแล้วจากนี้พอจับไปนะคุณผู้ชมนะ
ทำไม ก็เตรียมนะครับจะไปไว้ที่ศูนย์ประมงจังหวัดขอนแก่นก่อน แล้วทีเนี้ยเขาจะทำการส่งต่อไปอีก
ไปที่ ศูนย์ที่จังหวัดพิจิตรอืม น่าจะ พาไปหากับชาละวันละมั้งถ้าไปพิจิตรเนี่ย ไปไหน โอ้โห
ก็ต้องไปถิ่นของเขานะคะก็ไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะคะอย่ามาแถวบ้านคนเลยอันตรายไม่ค่อยจะดีนะคะ